ไม่รู้ช่วงนี้อากาศมันแปรปวนหรืออย่างไร

ไปต่ออีกหนึ่งคนครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

เอามีดยาวแปดนิ้วไปไล่ฟันชาวบ้าน

ไปดูจังหวะในการจู่โจมจับกลุ่มเขาหน่อยครับ
เจอไม้งามเข้าไปตุ๊บลงไปเลย

ก็เข้าไประงับเหตุเพราะว่าเห็นไหมเขาก็ถือมีดยาวอยู่นะครับ
อยู่ที่กลางซอยถนนซอยหัวท่านะฮะตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมือง
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณห้าสิบกว่าปีนี่แหละครับ

ก็อาการเนี่ยแหละครับก็คลั่งมีทั้งมีดมีทั้งกิ่งไม้

เจ้าหน้าที่กับเพื่อนผู้ก่อเหตุก็พยายามจะเกลี้ยกล่อม

พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วก็มีการด่าทอตลอดเวลา
สุดท้ายตัดสินใจใช้ไม้งามที่เป็นเหล็กเนี่ย

ชายเขาก็ล้มไปจับกลุ่มกันได้อย่างทุลักทุเล
ตรวจสอบเอกสารก็มีบัตรประจำตัวประชาชนระบุ
ชื่อว่านายประเสริฐเมมราชอายุห้าสิบเก้าปี

ในกระเป๋ายังมียาบ้าอีกหนึ่งเม็ดซุกซ่อนกันอยู่ด้วย
ก็คงจะเสพยามาแล้วล่ะแล้วก็หลอนมาด้วย
พยายามสอบถามสาเหตุว่าทำอะไร

เขาก็ด่าทอกลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคายครับ
สุดท้ายถูกนำตัวไปสอบสวนแล้วก็สงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ระแวกนั้นเขาก็บอกว่านายประเสริฐนั้นมีที่พักอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุครับ
ไม่ได้ทำงานไม่มีอาชีพทำมาหากินอะไรแต่ว่าชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
พอเมาเสร็จปุ๊บนอนกลางถนนเลยครับสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
รถผ่านไปผ่านมาก็ไม่ได้นะฮะที่ผ่านมาไม่เคยมีอาวุธมีดนะ
แต่ครั้งนี้คุ้มครั่งมากมีมีดมีไม้ชาวบ้านก็เลยห้ามปรามแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยต้องแจ้งจำรวจเข้ามาคิดว่าคงจะเป็นการเสพยาร่วมกันกับการเมาเหล้าก็เลยคุ้มครั่งหนักแบบนี้
สุดท้ายก็โดนจับไปโรงพักแต่โดยดีนะครับ